งั้นเดี๋ยวพาไปเติมอะไรใส่ท้องกันหน่อยดีกว่า
แต่ว่าช่วงนี้นะคุณสืบสกุลหลายคนบอกว่ากังวล
ไม่กล้ากินกุ้งไม่กล้ากินอาหารทะเล
แม้หมอจะออกมาบอกว่าถ้าเกิดปรุงสุกกินได้
เขาบอกว่ากุ้งของเขาเนี่ยปลอดภัยแน่นอน
ดูสิคะเอาประหลอดมาวัดไข้กุ้งทีละตัวเลยนะ
เดี๋ยวอย่างนี้ก็ได้ด้วยเหรอ
คือเขาเป็นไอเดียในการโปรโมทร้าน
ให้ลูกค้าได้มั่นใจว่ากุ้งแต่ละตัวที่กว่าจะเอามาทำอาหารเนี่ย
เขาผ่านกรรมวิธีเขาผ่านกระบวนการตรวจสอบแล้ว
อันนี้ลองดูลองดูขำด้วยค่ะคุณผู้ชม

นอกจากนั้นค่ะต้องล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์
กุ้งเขาต้องล้างไหมเอาล้างด้วยค่ะมีเจลแอลกอฮอล์

ถ้าเกิดว่าตัวไหนมีความเสี่ยง

เขาก็จะเอาไปทำอาหาร
เป็นเกี้ยวกุ้งตัวใหญ่เนื้อเนี่ยนุ่มเด้งน่าทานค่ะ
พร้อมที่จะเสิร์ฟให้กับลูกค้าได้ทานกัน
แล้วก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณเนี่ยเขาขายยี่สิบบาทเองคุณผู้ชม
คือขายอยู่ที่พื้นที่อำเภอกำแพงแสนที่นครปฐมค่ะ
พยายามที่จะพลิกวิกฤตสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้า
กลับมากล้าทานอาหารทะเลแล้วก็เขียนเอาไว้ด้วยนะ
โปรโมทเอาไว้ว่ากุ้งของร้านเราปลอดภัยทุกตัวไม่เชื่อมาลองได้
แล้วที่ร้านนะเขาไลฟ์เขาไลฟ์ตอนที่ขับรถไปซื้อกุ้งอะ
เขาไปซื้อที่แพร่กุ้งอยู่ที่กำแพงแสนนี่แหละมี
ที่แพร่ก็มีมาตรการในการคัดกรองโควิดเหมือนกัน

คนนะคะ อืม ไม่เข้าไปใกล้แล้วกัน ของเขาดีจริง มาตรฐานสุดๆนอน น่ารักอะ เห็นไหม โอ้โหนี่ เลยค่ะดิฉันว่า วิธีการแบบนี้เออ ครับ
มันช่วยทำให้ผู้บริโภคเชื่อมั่นร้านมากขึ้นด้วยนะ
แต่ว่าเขาก็ยืนยันว่าเขาทำอาหารปรุงสุก